มีคนร้ายไปยิงหนุ่มสวนยางคนหนึ่งนะฮะอ่าเสียชีวิตไปแล้วสามวันอืม
คือวันนี้ไปเจอศพเนี่ยคือขึ้นอืดแล้วอยู่ที่ใต้ถุนบ้าน นี่ฮะ ค่ะ
ผู้ตายอายุสี่สิบห้าปีนะครับบ้านอยู่ติดกับแนวเขตป่าเทือกเขาบรรทัศน์นะครับ
กว่าคนจะไปเจอก็เสียชีวิตมาแล้วคาดว่าประมาณสามวันนะครับอ่า
ที่จังหวัดตรังนะครับที่ไปพบศพเนี่ยคือเที่ยงคืนเมื่อวานนี้นะครับ
เที่ยงคืนครึ่งคืนที่ผ่านมาเนี่ยท้องที่ของสพบ้านหนองเอื้อง
มีคนไปพบศพผู้ชายคนหนึ่งเป็นชาวสวนยางพารา
ถูกยิงเสียชีวิตอยู่ใต้ถุนบ้านบ้านอยู่ในตะบนประเหลียน
อำเภอประเหลียนจังหวัดตรังนะครับ ชุดพิสูจน์หลักฐานก็ไป
ตำรวจก็ไปนะครับที่เกิดเหตุเป็นบ้านไม้ยกสูง
ผู้ที่เสียชีวิตอยู่ใต้ถุนบ้านคือในลาบนามสกุลหนูแจ้ม

แต่มาทำสวนยางอยู่ที่นี่นี่ครับผู้ตายนะครับ
สภาพศพมีบาดแผลถูกยิงกระสุนเจาะเข้าที่หน้าอกสามแผล
แล้วก็ที่คออีกหนึ่งแผลนะครับคาดว่าเสียชีวิตมาแล้ว
ต่ำกว่าสามวันก่อนที่จะไปพบศพเมื่อคืนที่ผ่านมา
ศพนี้ขึ้นอืดส่งกลิ่นเหม็นเน่าแล้วนายอนุชิตแก้วเกิด
ที่เป็นชาวสวนยางเหมือนกันบอกว่าก่อนจะพบศพนะเมื่อสองวันก่อน
เขากับเพื่อนสองคนขี่จักรยานยนต์ออกจากบ้านไปหากบในป่า
ระหว่างที่ขี่รถผ่านบ้านของในลาบนะ
เห็นในลาบเนี่ยนอนตะแคงอยู่ที่พื้นใต้ถุนบ้าน ค่ะ
แล้วก็ใกล้กับรถจักรยานยนต์นะก็ตะโกนเรียก
แต่ว่าในลาบไม่ตอบ ก็คิดว่าเอาสงสัยเมาหลับ
นอนตะแคงอยู่ใต้ถุนบ้าน เมื่อวานนี้ก็ขี่รถผ่านบ้านในลาบอีก
แต่ทีนี้ผิดสังเกตแล้วเพราะนอนอยู่ที่เดิมเหมือนเดิม
ท่าเดิมเลย ใช่สงสัยฮะ นายอนุชิตเขาก็เลยจอดรถ
แล้วก็ลงไปดูใกล้ใกล้พบว่าอ้าว
เสียชีวิตสภาพแบบขึ้นอืดแล้วนะครับไปแจ้งผู้ใหญ่บ้านนะ
อ่าผู้ใหญ่บ้านก็แจ้งตำรวจให้มาตรวจสอบ
ทีแรกชาวบ้านยังคิดว่าเออสงสัยจะดื่มเหล้าจนเมาหนัก
เป็นลมล้มฟุบพับแล้วก็น็อกช็อกเสียชีวิตอะไรอย่างเงี้ยอืม
แต่ตอนที่มาเคลื่อนย้ายศพกันเนี่ยฮะ ถึงมาเห็นสภาพศพว่า
มีลักษณะก็คือถูกยิง
เมาด้วยก็นั่งกินเหล้าจงก็กลับมันได้ยินเสียงเลย บ้านบ้านพี่บ่าวก็แยกย้ายแล้วแก
แล้วมาน้ำ แต่เราโยน้ำน้ำน้ำไม่กลอยได้ยินเสียง แต่เราไปขึ้นไปโลกก็แต่เราเดินมาต่างปั้นปั้นน้ำแกพอที่เห็นแกนอน
นึกว่าแกเมาได้เป็นนัวเนาะ ซึ่งปอบอ่าปอบ ปอบแล้วตอนเนี่ยตอนปอบมันไม่ ตอนตอนหลังจากนั้น
ความจริงแล้วในลาบผู้ตายนี่เขามีครอบครัวนะฮะ
แต่ว่ามาอยู่ที่บ้านตรงที่เป็นสวนยางพารา

ตรงนี้อยู่คนเดียว ครอบครัวก็มีบ้านที่เป็นบ้านญาติอยู่ห่างไปสักประมาณห้าร้อยเมตร
แต่ไม่มีใครได้ยินเสียงปืนเลยนะครับในช่วงสองสามวันที่ผ่านมา
ก็เลยไม่รู้ว่าใครเป็นคนร้ายนิสัยส่วนตัวของนายลาบเป็นคนอัธยาศัยดี
มีน้ำใจกับชาวบ้าน ชาวบ้านบอกว่าไม่มีความขัดแย้งกับใครนะครอบครัวก็บอกนะฮะเนี่ยสภาพพื้นที่เข้าไปในป่าลึกอย่างเงี้ยฮะ อืมก็วิบากพอสมควรเหมือนกันนะคะ ใช่คืออาจจะดูเหมือนแบบ
บ้านญาติญาติอยู่ห่างสักห้าร้อยเมตรแต่ห้าร้อยเมตรเนี่ยโอ้โหมันเข้าไป
ชุดสืบสวนสพบ้านหนองเอื้องแล้วก็ตำรวจสืบสวนของจังหวัดตรัง
ตอนนี้กำลังเร่งหาพยานหลักฐานเพื่อตามหาตัวคนร้ายนะครับ
ปมสังหารก็ยังไม่ทราบแน่ชัดกระสุนปืนที่แพทย์ผ่าตัดออกมาจากศพของในลาบนะครับ
เป็นกระสุนปืนลูกปลายใช้กับปืนลูกซองไทยประดิษฐ์ เป็นกระสุนเบอร์สิบสองนะฮะ
ตอนนี้ญาตินำศพไปบำเพ็ญกุศลที่วัดบางช้างอำเภอเมืองจังหวัดพัทลุงบ้านเกิดแล้วนะครับ
นี่ฮะยังปริศนาอยู่นะครับพบศพเมื่อคืนนี้เอง